เป็นเหตุการณ์ที่เป็นคลิปเลยค่ะ
เหตุการณ์พระสงฆ์สองรูปทะเลาะกันอยู่ในวัดลาดปลาเขา
รุนแรงถึงขั้นจะเอาอาวุธมีดนะคะมาแทงกัน

นี่แหละค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดจับไว้ได้อย่างชัดเจนนะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นพระสงฆ์รูปหนึ่งยืนอยู่หน้าประตูกุฏิ
ทำท่าขึงขังใส่พระสงฆ์อีกรูปที่อยู่ข้างใน
ที่พระรูปนั้นจะดึงมือพระอีกรูปออกมาด้านนอก
แล้วก็ทำท่าจะจ้วงแทงด้วยมีดที่อยู่ในมือค่ะ
ที่ทั้งคู่เนี่ยจะหายเข้าไปในกุฏิแล้วก็แยกย้ายกันไปนะคะ
คลิปวิดีโอนี้ถูกโพสต์โดยสมาชิก เฟซบุ๊ก รายหนึ่งโพสต์ไว้เมื่อวานค่ะ
ข้อความว่าเกิดเหตุพระพยายามใช้มีดแทง
เนื่องจากพระคู่กรณีสงสัยในพฤติกรรมเสพยา
เหตุเกิดที่วัดลาดประเขาวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน
และขอความเป็นธรรมด้วยเนื่องจากผู้กระทำผิดยังไม่ได้รับโทษ
แล้วก็เป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยค่ะ
โดยเรื่องค่ะมีอยู่ว่าก่อนหน้านี้พระลูกวัดชื่อย่ออักษรพอ
ซึ่งเป็นคนที่จะใช้มีดแทงได้เกิดความไม่พอใจ
พระคู่กรณีชื่อย่ออักษรกอไก่ ซึ่งก็เป็นผู้เสียหาย
สาเหตุเกิดจากการทะเลาะวิวาดกันนะคะ
เรื่องแบบนี้ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราตามต่อให้ค่ะ
โทรศัพท์สอบถามไปยังพระผู้เสียหายที่อยู่ในคลิปทันทีนะคะ
ได้รับการเปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
เรื่องเกิดจากตัวเองสงสัยว่าพระที่ก่อเหตุจะเสพยา
ก็เลยแอบไปถามพระอีกรูปหนึ่ง
เป็นสาเหตุให้พระที่ก่อเหตุไม่พอใจค่ะ
ใช้มีดพยายามจะแทงถึงหน้ากุฏิแล้วก็พูดจาข่มขู่ทำร้ายร่างกายนะคะ
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุค่ะได้ไปแจ้งความไว้ที่สนโคคราม
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาสอบสวนที่วัด
ก่อนจะไกล่เกลี่ยกับรักษาการเจ้าอาวาสนะคะ
ผลสรุปออกมาก็คือได้มีหนังสือให้ตัวเอง
แล้วก็พระผู้ก่อเหตุออกจากวัด
ภายในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่จะถึงนี้
เนื่องจากเป็นเหตุทะเลาะวิวาสค่ะ
ซึ่งพระผู้เสียหายนะคะ
ก็มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรม
เพราะว่าไม่ใช่เหตุทะเลาะวิวาส
ก็เลยอยากจะร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชนนะคะ
เพราะว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายเป็นผู้ถูกกระทำ

หากพระสงฆ์อยู่ไม่ครบพรรษาวัดอื่นก็จะไม่รับ

คือให้ศึกขาดจากความเป็นพระนั่นเองค่ะ

จะนำเสนอความคืบหน้าให้ทราบอีกครั้งหนึ่งว่า
เรื่องราวจะจบลงอย่างไรนะคะ
ต้องตามกันต่อค่ะเป็นประเด็นใหญ่เหมือนกันนะคะ